สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะจะพาไปเปิดสูตรลับหมูสะเต๊ะพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดในใครอยากมีอาชีพใหม่ต้อนรับปีใหม่ต้องฟังต้องดูวันนี้เลยนะคะ
วันนี้ใบตองพามาอยู่ที่ร้านเต๊ะปังเจรัตดานะคะเขาเป็นร้านเด็ดร้านดัง ย่านซอยสวนมะลิซอยสามนะคะคุณผู้ชม และบอกเลยว่าที่เนี่ยเขาขายวันละพันไม้ เปิด สาม ชั่วโมงขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ และวันนี้ใบตองจะพาไปเปิดสูตรลับทุกขั้นตอนดูแล้วรับรองว่าเปิดขายหน้าบ้านได้เลยค่ะ ไปทำความรู้จักกับเต๊ะปังเจรัตดากันเลย
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้บุกมาย่านวรจักรซอยสวนมะลิซอยสามกับร้านดังเต๊ะปังเจลัดดาที่นี่นะเขาเด็ดเรื่องหมูสะเต๊ะที่ส่งต่อมาจากรุ่นคุณแม่นานกว่าสามสิบปีแล้วล่ะครับ
กับสูตรขั้นตอนการย่างแบบเตาถ่าน และการเคี่ยวน้ำจิ้มที่ใช้เตาถ่านแม่ต้องบอกว่าเป็นสูตรโบราณที่หาทานได้ยากจริงๆเลยล่ะครับ
เพราะว่าวันหนึ่งขายแค่หนึ่งพันไม้ สามชั่วโมงเนี่ยก็หมดแล้วล่ะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ให้น้องใบตองบุกไปขอเคล็ดลับเศรษฐีป้ายแดงกันเลยครับ
เต๊ะปังเจรัตดาทำไมถึงใช้ชื่อนี้อะคะ พี่อยากให้มันแบบว่าเรียกง่ายค่ะ
มันกระชับอ่าประมาณเนี้ยเขาว่ากันว่าที่เนี้ยสามชั่วโมงขายหมดจริงไหมคะ
จริงค่ะ จริงเหรอแล้ววันละกี่ไม้อะ ก็เต็มที่คือพันถึงสองพันไม้
คือมีพันถึงสองพันไม้เท่านั้นสามชั่วโมงหมดแล้วหมดเลย ใช่ค่ะ
สุดยอดขายมาสามสิบปีแล้วเหรอคะ คือสามสิบปีนี่เป็นสูตรมาจากไหนคะ ใช่ค่ะ
คุณแม่ค่ะคุณแม่ของพี่รัฐดาอีกทีหนึ่งแปลว่าคือขายอยู่ตรงนี้เลยไหมคะ?
ใช่ค่ะ แล้วหมูสะเต๊ะหมักเองไหม ทำเองทุกอย่างน้ำจิ้ม ทำเองทุกอย่าง
ใช่ค่ะก็ทำเองเหรอคะใช่ค่ะไม้ขนาดเนี้ยเน้นเน้นเลยนะ
ไม้ละกี่บาท เจ็ดบาทจ้า เด็ดขนาดนี้หอมขนาดนี้แล้ว
ขออนุญาตนะพี่ระดา แอบบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับในการทำการหมักหมูสะเต๊ะให้หนูหน่อยได้ไหม จ๋า อ๋อ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ เอาแบบว่าสร้างอาชีพกันได้เลยนะ ขอบคุณมากค่ะ
ขนาดนี้ขายดีขนาดนี้งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดสูตรลับการหมักหมูสะเต๊ะกันค่ะ
แม่รีบขอสูตรกันเลยนะน้องใบตองซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนเลยครับว่า
เคล็ดลับของเจรัตดาเนี่ยจะอยู่ที่การใช้น้ำส้มสายชูแต่ ใส่เพื่ออะไร
หมูส่วนที่เราใช้เนี่ยค่ะเราใช้หมูส่วนไหนคะ สันนอกค่ะคือมันจะนุ่มแล้วมันก็จะมันไม่เยอะมากค่ะ
วันหนึ่งอะเราใช้หมูทั้งหมดกี่กิโลได้คะสมมุติพันไม้อย่างเงี้ย โอเคก็ต้องประมาณยี่สิบโลขึ้น
โอ้เยอะเหมือนกันเนอะวันหนึ่งแล้วคือเราก็ต้องหมักหมูไว้แบบนี้
ทุกวันเพื่อจะขายวันต่อวันอย่างเงี้ยค่ะ อ๋ออะ ค่ะใช่
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มการหมักเลยค่ะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างโอเค
มิ้นผงขมิ้นนะคะ แป้งมันค่ะ ค่ะแป้งมัน อันนี้เกลือค่ะ
และก็ผงกะหรี่ให้หอมหอม สุดท้ายนี่คือน้ำตาล อันนี้น้ำส้มสายชูจ้ะ
ต้องใส่น้ำส้มสายชูด้วยเหรอคะ เพื่ออะไรคะ ใช่ค่ะ หมูมันจะลื่นนะคะ
นี่เป็นเทคนิคเลยนะใช่ค่ะอ๋อแล้วมันจะไม่ได้ทำให้รสชาติมันออก
เปรี้ยวๆอย่างเงี้ย คลุก เลยเหรอคะ อ๋อต้อง ไม่ค่ะคลุกเคล้าให้ ทั่วค่ะเดี๋ยวนะคะ ตอน
มีนิดนึงค่ะน้ำเปล่าค่ะน้ำ เติมน้ำเปล่าลงไปด้
ใช่ โอเคแล้วก็คลุกเคล้า ค่ะ คลุกเลยเหรอคะ
มันจะช่วยยังไงบ้างคะพี่ระดา ตัวขมิ้นนี่คือจะเพิ่มสีสันนะคะ
ไม่ให้มันซีดเกินไป อ๋อให้มันมีความเหลืองเหลือง
ผงกะหรี่ก็คือจะเพิ่มกลิ่นให้เขาหอมนะคะ ค่ะ

แม่จ๋าพอเราแบบว่าขยำขยำไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย

คือต้องหมักทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ

นี่เป็นเคล็ดลับที่ทำให้หมูแบบรสชาติดีเข้าเนื้อ
หลังจากนั้นเราก็จะต้องมาเสียบไม้แล้วค่อยไปปิ้งใช่ไหมแม่

ค่อยๆเย็บไปให้มันถี่หน่อย
คือแม่แม่เสียบเองอยู่ไหมคะ

ชั่วโมงนะคะผ่านไปแล้วนะคะ
ไม้แรกก็ยังเป็นอย่างนี้
ก็คือเอาเป็นว่าหนูทำไม่ได้นะคะ

อาจจะต้องใช้แบบว่าการฝึกฝนด้วยเนาะพี่ระดาเนาะ
แล้วก็ประสบการณ์ที่ทำมานี่สามสิบ

ยังไงถ้าใครสนใจอยากจะทำอะไรก็ลองฝึกฝนดูแล้วกันเนาะ
เรียนรู้ขั้นตอนทั้งการหมักการเสียบไม้ไปแล้ว
ไปดูขั้นตอนของการปิ้งกันดีกว่าค่ะ
ก่อนที่เราจะลงไปปิ้งก็คือจุ่มอะไรคะ

อ๋อนี่เป็นเทคนิค
หนูทำอย่างนี้ใช่ไหม ระวังร้อนนะคะ ค่ะ อย่างนี้นะ

ดมมาตลอดทาง

ก็สังเกตนิดนึงค่ะ มันจะเริ่มเปลี่ยนสีค่ะ แล้วเราก็ค่อยพลิก ค่ะ ป๊าบอย่างนี้

ย่างเต้าถ่านร้อนแบบนี้เนี่ยต้องเสิร์ฟคู่กับอาจาด
และน้ำจิ้มเด็ดสูตรลับของทางร้านนั่นก็คือน้ำจิ้มสะเต๊ะ
เพราะเขาจะเปิดสูตรลับให้กับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
โดยที่ร้านจะใช้พริกแกงถึงสองชนิดด้วยกันทั้งพริกแกงเผ็ดและพริกแกงมัสมัน
นำพริกแกงทั้งสองชนิดลงไปผัดกับเครื่องเทศที่ประกอบไปด้วยกระเทียม
ผิวมะกรูดตะไคร้และคา

ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวรอให้ละลาย
ถั่วป่นคนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียว
ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที
เราก็จะได้น้ำจิ้มสะเต๊ะที่สีสัน
น่ารับประทานแบบนี้แล้วล่ะครับ

ตัวหมูสะเต๊ะเขามีความนุ่ม
แล้วก็มีความหอมกลิ่นแบบปิ้งแบบเตาถ่านนะคะ

ที่เหมือนแบบผสมพริกแกงไปทั้งสองอย่าง

ก็ตัดเลี่ยนไปด้วยน้ำจิ้มอาจาดนี่เลยค่ะ

น้ำจิ้มแบบเหมือนน้ำส้มสายชู

แล้วก็กินกับแตงกวาแบบฉ่ำ
หืม อร่อ

อิ่มอร่อยกับเต๊ปังเจลัดดา
เรียกว่าอร่อยเด็ดสมคำล่ำลือจริงเลยล่ะครับ
แต่ชีวิตเจรัตดากว่าจะมีวันนี้ได้
ต้องเจอมรสุมชีวิตที่ต้องดูแลคุณแม่สุดที่รัก
ป่วยติดเตียงมานานกว่าหนึ่งปีเต็ม

ด้วยอาชีพที่เขารักและถูกส่งต่อมาจากคุณแม่
นั่นก็คือแม่ค้าหมูสะเต๊ะนั่นเองล่ะครับ
แม่จ๋าหมูสะเต๊ะอร่อยมาก
หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงขายดีและขายมายาวนานสามสิบปี
แต่จริงเส้นทางชีวิตมันก็ไม่ได้เรียบง่ายเสมอไปใช่ไหม
เราก็เป็นสาวแกร่งคนนึง
ที่ออกไปทำงานนอกบ้านมาก่อน

ก็ทำเกี่ยวกับบัญชีค่ะ ประมาณ สิบ ปีค่ะ อืมแล้ว
แล้วตอนนั้นคือเราขายหมู สะเต๊ะหรือยัง? ก็
คือให้แม่กับอีเขาดูแลกิจการไปก่อนค่ะ
หาเงินสองทางก็ดูแลกันไป
แล้วจุดไหนที่ทำให้เราเนี่ยกลับมาที่บ้าน
ก็พอดีแม่กับอีเขาเริ่มไม่ไหวค่ะ
เขามีโรคประจำตัวค่ะ เบาหวาน ค่ะ อ๋อ

หลังจากทำงานบัญชีได้สิบปี
เจรัตดาก็ต้องกลับมาดูแลร้านหมูสะเต๊ะต่อ

ซึ่งทำให้คุณแม่ไม่มีเวลาในการทำหมูสะเต๊ะขาย
จึงทำให้เจรัตดาตัดสินใจกลับมาทำงานที่บ้าน
เพื่อดูแลคนในบ้านและร้านหมูสะเต๊ะนั่นเองล่ะครับ
ตอนนั้น คือเขาจะมีแผลกดทับค่ะ
แล้วก็แบบขาเขาจะไม่มีแรงต้องหาข้าวแล้วก็แบบดูแล

หลังจากอีไม่อยู่แม่เขาก็จะเริ่มแบบ
เหมือนเหงาหรือคิดถึงหรืออะไรประมาณนี้นะคะ
แล้วก็อาการเขาก็จะเริ่มแย่ลงสุดลง
ด้วยมีโรคประจำตัวด้วยค่ะเบาหวาน
เมื่ออาอีสุดที่รักจากไป
เจรัตดาก็เจอมรสุมชีวิตอีกครั้ง
เพราะคุณแม่ก็มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน
และเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดถึงสามครั้ง
นั่นก็คือคุณแม่ตกบันได
จนทำให้ต้องรักษาตัวเป็นผู้ป่วยติดเตียงอีกครั้งนั่นเองล่ะครับ
แล้วคุณแม่มีอาการอะไรออกมายังไงบ้าง
ก็คือเขาจะแบบเอ็กซิเดนล้มบ่อยมาก
แล้วก็แบบเหมือนต้องเย็บต้องอะไรกันเข้าออก
คืออันนี้หลังจากอาอีเสียไปนานไหมคะ?
ก็น่าจะประมาณอืมสามสี่เดือนค่ะ
อันนี้เลยต้องคอยประกบแกแล้ว

แล้วก็เป็นเบาหวานก็จะทำให้ขาไม่มีเรี่ยวมีแรงเท่าไหร่
หลังจากมีแผลเขาจะเริ่มติดป่วยติดเตียง
แผลล่าสุดที่เขาทำให้เขาแบบต้องถึงขั้นเสียชีวิต
ก็คือจะเกิดจากตัวยากันยุงที่พี่จุดให้เขา

จากแผลแบบเล็กมันขยายเป็นลุกลามแบบใหญ่มาก
จนถึงขั้นแบบหมอจะให้ตัดขาเลย
พี่ก็ไม่ยอมนะคะพี่จะพยายามรักษาแม่เต็มที่ค่ะ

แปลว่าค่าใช้จ่ายเราก็ต้องเพิ่มอะพี่

ก็ รักษาอยู่ประมาณสองเดือนค่ะดูแลคุณแม่ยังไง
แล้วจนแบบค่าใช้จ่ายมันทะลุเกินนั้นเราไม่ไหว
เราก็ต้องยอมเอาเขาออกมาฝากที่ศูนย์

ระหว่างตอนที่ท่านรักษาตัวอยู่ ก็

ก็เขาเป็นคนแบบเข้มแข็งด้วยค่ะ

ก็จะคุยเล่นกันแบบปกติก็จะไม่ไม่

คือระหว่างนั้นน่ะพี่รัตดาก็เที่ยวไปเที่ยวมาดูแลคุณแม่

แต่ว่ามันก็มีแบบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับพี่ละตาเองด้วย

มือหัก
แต่เราก็ต้องแบบดูแลแม่

เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าแบบมันหนักไหมตอนนั้น

เหนื่อยไหมพี่ระดาตอนนั้นรู้สึกไหมมัน

เรามีแบบเหนื่อยถึงขั้นแบบแอบร้องไห้อะไรอย่างนี้บ้างไหม
ก็นิดหน่อยค่ะมีท้อบ้างอะไรบ้างค่ะ
เหมือนเราเป็นต้นเหตุด้วยแหละเราเลยพยายามแบบช่วยเขาเต็มที่แหละ ทำไม
ทำไมพี่ระดาถึงคิดว่าเราตัวเองเป็นต้นเหตุ
เราเป็นคนจุดยากันยุงให้แม่วางใกล้เกินไป
เราเหมือนประมาทอย่างนี้ค่ะ

หนูว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุแหละมันไม่
ไม่ไม่มีใครตั้งใจให้มันเกิดขึ้นหรอก
ก็ไม่อยากให้พี่ระดาแบบว่าโทษว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเป็นเพราะเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่หนูเชื่อว่าพี่รัตดาก็ดูแลคุณแม่อย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้แล้ว
รักษาตัวอยู่นานไหมคะคุณแม่

แล้วตอนวาระสุดท้ายของท่านคือ
ก็คือเหมือนแม่เขาหัวใจหยุดเต้นอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้ป่วย
แล้วเขาก็โทร แจ้งใช่ไหมคะเราก็รีบวิ่งไปเลย ค่ะ
พาเขาเข้าห้องฉุกเฉิน ก็คือปั๊มแม่ขึ้นมา ค่ะ
คือเหมือนขาดออกซิเจนไปประมาณ สี่ถึงห้า นาทีแล้ว

คราวนี้เขาก็ต้องสอดใส่ท่ออะไรให้แม่ซึ่งแม่จะทรมานมากนะจุดนี้
เห็นแล้วเราก็เครียดเราก็สงสารแม่นะ เพราะเขาต้องเจ็บต้องทรมาน
คือ แล้วตอนที่ คุณหมอโทรมาแจ้งนี่คือ พี่รัตดาอยู่ด้วยกับคุณแม่ไหมคะ
ไม่ได้อยู่ค่ะ พอเขาเข้าไปตอนตีห้า เราเขายังไม่ให้เขาเยี่ยม
มีอะไรได้พูดกับคุณแม่ก่อนไหม ก็ยังไม่ทันได้พูดอะไรกันเลยค่ะ ค่ะ ถ้าวันนี้บอกอะไรกับคุณแม่ได้
พี่ระดาอยากจะบอกคุณแม่ว่าอะไร จะบอกว่ารักเขามากๆขอบคุณที่เขาให้เราเกิดมาและเลี้ยงดูเราอย่างดีค่ะ แล้วสำหรับอาชีพที่เรามีอยู่เนี่ยร้านหมูสะเต๊ะเนี่ย
ก็เหมือนเป็นสมบัติที่แม่ทิ้ง ไว้ให้เราไหม ค่ะ
รดกตกทอดให้เราสืบต่อไปค่ะ
ถึงคนดูหน่อยที่เขาอาจจะเจอปัญหาแบบเรา
ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ

นึกถึงคนที่เรารักให้เรามีกำลังใจทำเพื่อเขาต่อไปอะค่ะ ค่ะ กว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างวันนี้ก็ต้องผ่านเรื่องราวมาไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับกับร้านเต๊ะปังเจ๊ลัดดาเรียกได้ว่าได้